สำหรับปีหน้าใครปีชงเต็มก็คือปีมโรง
ใครปีชงร่วมใช่ไหม
ปีชงร่วมก็คือปีจอปีฉลูปีมะแม่
หลายท่านก็เริ่มที่จะไปเสริมสิริมงคลแก้ปีชงกันแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราไปสำรวจที่วัดมังกรกมลวาส

ก็ถือว่าคึกคักเลยแล้วก็มีประชาชนไปทำพิธีแบบนี้แล้ว
จุดทูปแล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป

ประชาชนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนนับพันคนนะ
ถือโอกาสในช่วงก่อนเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
เดินทางเข้าไปไหว้พระทำบุญภายในวัดมังกรกรรมลาวาส
หรือว่าวัดเล่งเนยยี่ย่านเยาวราชกันอย่างคึกคัก
ท่ามกลางสภาพอากาศที่เย็นสบายนะครับ
โดยส่วนใหญ่บอกว่านิยมพาครอบครัวมาไหว้ทำบุญที่วัดแห่งนี้
เนื่องจากมีความศรัทธาตามความเชื่อของศาสตร์จีน
รวมถึงสบายใจมาก
เมื่อได้ร่วมสะดอกเคราะห์แก้ปีชงในปี สองพันห้าร้อย
เช่นครอบครัวชัยพฤกษ์
บอกว่าขอพรให้เดินทางปลอดภัย
ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านในช่วงวันหยุดยาวที่จังหวัดชุมพร
ในค่ำคืนของเมื่อวานนี้นะครับ
ทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ

พาลูกมาไหว้พระขอพรที่วัดแห่งนี้เป็นประจำ

แล้วก็ความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ
โดยได้นำส้มและของไหว้แก้ปีชงมาสะดอกเคราะห์
ทำมาค้าขายร่ำรวยเฮ่ง
เฮ่งเขาบอกแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะเนาะ
ก็ขอพรจากท่านก็สบายใจแล้วเราก็ดี
ทำการค้าก็ดีสุขภาพก็ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ

สำหรับดวงชงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มี สี่ นักศัตริย์
ชงโดยตรงคือปีนักศัตริย์มโรง
ปีชงร่วมคือปีนักศัตริย์จอฉลูและมะแม่

โดยปีมโรงถือเป็นปีที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุด
ส่วนปีชงร่วมอย่างปีจอมีความเชื่อว่าจะทำอะไรติดขัด
ฉลูจะได้รับผลกระทบเรื่องเคราะหกรรม
และปีมะแม่จะได้รับผลกระทบในเรื่องสุขภาพ
ส่วนของไหว้ปีชงแก้ปีชงก็คือส้มเขียวหวาน
ผลไม้มงคลตามความเชื่อซึ่งหมายถึงความโชคดี

สื่อถึงความหมายชีวิตที่รุ่งเรืองโชดช่วงครับ
กระดาษเงินกระดาษทองสิบสามแผ่น
พร้อมเทียบแดงเขียนชื่อนามสกุล
วันเดือนปีเกิดเอาไว้แก้ชงตัวเอง
ให้นำกระดาษมาปัดที่ตัวเองสิบสามครั้ง

จะหลดเท้าจนสุดแขน
ขอย้ำเป็นการปัดออกนะฮะนี่ฮะ
แบบนี้แบบคุณพี่ท่านนี้ถูกต้องนะครับ
ปัดเคราะห์ออกนะฮะรับโชคเข้านะครับ
แล้วก็ฝากกระดาษไว้ที่สารเจ้า

แล้วก็ทำพิธีเสริมดวงชะตาให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย
เป็นสิริมงคลตลอดทั้งปีนะครับ
สำหรับประวัติของวัดเล่งเนอยี่นะครับ
ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสิบสี่ หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปีแล้ว
เป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทย
ซึ่งชื่อของวัดมาจากสามคำในภาษาจีนแต้จิ๋ว
หลายคนจึงเรียกว่าวัดมังกร
ส่วนชื่อวัดมังกรกรรมลวาสนั้นเป็นชื่อทางการ
ซึ่งเป็นชื่อพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว

ซึ่งเทพที่ประชาชนนิยมกราบไหว้ขอพรมากก็คือ
เทพเจ้าแห่งโชคลาภชัยสิงเอี๊ยะนะครับ
รวมถึงเทพเจ้าในวัดทั้งหมด ห้าสิบแปด องค์นะครับก็
ประชาชนหลายท่านก็เดินทางไปกัน
รวมถึงวัดทั้งวัดไทยวัดจีนทั่วประเทศ
ก็จะมีประชาชนได้ไปทำบุญได้ไปสักการะได้ไปขอพร